แล้วไปดูสิ่งที่ไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่ค่ะงูเหลือมนิสัยเขาไม่น่ารักนะคะ
แอบเลื้อยเข้าไปกินไก่ดำในเล้าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเข้าไปจับเขาก็ทุลักทุเล
เพราะเล้าไก่มันเล็กเล็กและยังมีซอกหลืบเยอะแยะเลยเจ้าหน้าที่ก็ต้องหลบบ้าง
ดึงบ้างเนี่ยนะคะสรุปสุดท้ายเอาออกมาได้แล้วตัวเขาก็ใหญ่มากเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้แรงเยอะเลยค่ะนาทีนี้นะคะนายบุญช่วย
มกรมนเทียนเป็นผู้ใหญ่บ้านพร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจ
ช่วยกันจับงูเหลือมตัวนี้ตัวใหญ่เลยค่ะแอบเข้าไปกินไก่ดำอยู่ในเล้า
ที่บ้านของนายสิทธิชัยแทร่หวางนะคะอยู่บ้านเลขที่สามสิบหก
อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว ในเล้าเนี่ยเขาบอกว่าเลี้ยงไก่ดำเอาไว้
และไก่ดำมันมีราคาแพงเจ้างูเหลือมเนี่ยรัดตายไปสองตัว
ซึ่งก่อนจะจับงูเหลือมตัวนี้ได้ก็ต้องยื้อกันอย่างทุลักทุเล
สภาพเล้ามันแคบมีซอกมีหลืบเยอะเขาบอกซับซ้อน
จับตรงนี้มันไปซ่อนอยู่ตรงนั้นพอตามไปตรงนั้นมันโผล่ตรงนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เหนื่อยไปตามตามกันค่ะพอเอาตัวออกมาได้
ยืดออกมาสิวัดดูสิสี่เมตรกว่าน้ำหนักสิบสองกิโลกรัม
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ช่วงที่เขาจับออกมามันตัวใหญ่มากจริงนะคะ
หลังจากนั้นจับใส่กระสอบรอปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ